ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากเมาแล้วขับนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งมาลักษณะเมาครับ
หลักไปกระแทกกับแท่งเบรีเออร์ฝั่งขวา
แล้วก็หมุนคว้างไปชนกับรถฝั่งซ้าย
ประกอบกับรถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาพอดีโดนชนเข้าอย่างจังไปดูภาพเลยครับ
รถคันนี้เขาจอดอยู่ที่เลนซ้ายมีกล้องหน้ารถจับภาพได้พอดิบพอดีเลยครับ
จังหวะอะไรจะพอดีขนาดนั้นรถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาพอดีอยู่หน้ารถคันนี้
จังหวะเดียวกันรถเก๋งหมุนมากระแทกพอดีครับ
นะฮะนี่ฮะเละเทะไปหมดเลยแล้วก็ไปชนกับร้านค้าริมทางแล้วก็มีเพลิงพักให้คนรอรถด้วยนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ตำรวจสภเมืองฉะเชิงเซากับกู้ภัยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
บริเวณก่อนถึงปากทางเข้าวัดบางสายถนนสุวินทวงขาเข้าตัวเมืองฉะเชิงเศร้า
นำตัวนางสาวพจนาภูลผลอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งเธอเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ทะเบียนกไก่สฤษีสฤษีสองหกสองฉะเชิงเทรา
ซึ่งบาดเจ็บสาหัสนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลไป รถจักรยานยนต์เนี่ยเสียหายทั้งคันครับแหลกเลย
ส่วนรถเก๋งที่มาชนเนี่ยเนี่ยเป็นคันนี้แหละครับโตโยต้าโคโรนาทะเบียนสี่ทสันฐานสามหนึ่งสองเจ็ดกรุงเทพรถก็พัง นะคนขับนั่งอยู่ที่บริเวณฝั่งคนขับเนี่ยทราบชื่อต่อมาคือนายราชัยฉวางอายุสี่สิบเอ็ดปีคนนี้
รถเก่งเนี่ยนะเขาขี่มาด้วยความเร็วมากเลย

แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่ย้อนสอนมา
จนหน้ากับหลังหลังกับหน้าอย่างที่เห็นเลยนะฮะ
ทีนี้ไปถามนายราชัยคนขับเก๋ง
พี่เมาหรือเปล่าเนี่ยพี่ขับมาชนเขาเนี่ยเขาตอบว่า

เอาภาพก็เห็นว่าขับมาเขาบอกเขาไม่ได้ขับ
แล้วเขาก็ชี้ไปหาผู้ชายอีกคนนึงนะฮะ
แถมอ้างว่ารถของเขาจอดอยู่เฉยอยู่หน้าบ้าน
พอเดินมาดูก็เลยชนอะไรแบบนี้ฮะ
พูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
แล้วพี่บอกเอารถไปเก็บ คือยังไง คือรถพี่อยู่ไหนตอนเนี้ย

อยู่บ้านอะแล้วเมื่อกี้พี่บอกรถอยู่นี่

เอารถเอารถตอนรถพี่อะรถพี่ตอนแรกอะพี่ไปแล้วไปไป

ก็นี่แหละอุบัติเหตุเนี่ย อ้าว
เกิดอุบัติเหตุแล้วทำไมพี่ไม่เอารถไว้อะ ก็ รถมันขับได้

เราก็ต้องเรียกร้องค่าเสียหายจากเขาไง

ขับ ต้องไปหาผู้ชายขับรถนู่น ไหน

ก็จังหวะเนี่ยสองคนเนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย รถมันเหวี่ยงมา

ไม่เจ็บเพื่อนของคนที่โดนชน
โอ้โห ไม่รู้ไปดื่มดื่มมาเท่าไหร่ เออ
คือใครคุยกับใครไม่รู้เรื่องกันแน่เนี่ย
ผมไม่ได้ขับนู่นไอ้คนนู้นขับนู่น
ผมเดินมาดูรถผมจอดอยู่หน้าบ้านเขาเหวี่ยงมาโดน

เออยังบอกไม่ได้ขับนะฮะคุณผู้ชมเอากับเขาสินี่

ก็คุมตัวนายราชัยไปเป่าปริมาณแอลกอฮอล
แล้วก็จะให้ส่างเมาก่อน
ไปดูคลิปซะพี่แล้วก็ไปสอบสวน
รวบรวมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ